อุบัติเหตุเนี่ยบางทีเราป้องกันตัวแล้วเนี่ยแต่มันก็เกิดขึ้น

แม่ตัวเงินตัวทองตัดหน้าครับ

ฮะ หยุดทุกอย่างไม่ต้องทำอะไร

ฉันว่า
ลูกยังได้ปีสองอยู่

ภรรยามาเห็นศพสามีร้องไห้แทบจะขาดใจ
บ่นกับว่าสามีจากไปลูกยังเรียนไม่จบเลย

รายนี้เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งของสามสิบธันวาคมที่ผ่านมาครับ
มีรถกระบะตกคลองตาโม่หมู่ห้า
ตะบนบารกรรมอำเภอบารกรรมจังหวัดพิสุนโลก
ตำรวจไปกับกู้ภัยก็ไปเห็นรถคันนี้จมอยู่

เพื่อค้นหาร่างของคนขับนะครับ
น้ำในนี้นะลึกประมาณห้าเมตร
ดึงขึ้นมาเป็นรถอีซูซูแคปสีเทานะฮะทะเบียนพิสุนโลก
ผู้เสียชีวิตในนั้นคือร้อยตำรวจเอกสนิทวันเพ็งอายุห้าสิบแปดปีครับ
ท่านเป็นรองสารวัตรงานป้องกันและปราบปรามสพนิคมสร้างตนเอง
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นตามร่างกายไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายนะ
คาดว่าจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำฮะ นะครับ
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คือคุณตำรวจเนี่ยเขากำลังจะกลับบ้านพัก
ระหว่างทางเนี่ยขับหลบตัวเงินตัวทอง นะฮะคาดว่าจะขับหลบตัวเงินตัวทอง ค่ะ
แล้วตกลงไปในคลองนะครับ ท่านพยายามที่จะ เอาชีวิตรอดแล้ว
ด้วยการปิดสวิตช์กุญแจรถแล้วก็เปิดประตู แต่คาดว่าน้ำในคลองมันลึก ค่ะ
มากแล้วมันเข้าพลักพลักพลักพลักพลักพลักพลักเข้ามาไม่ทันฮะ ไม่ทันจริงๆ คือ ภรรยามาเจอก็เสียใจมาก นะครับบอกสามีเป็นคนดีรักเพื่อน ไม่ทันมันไม่ทันการใช่ไหมคะ อืม
มีกับข้าวก็เอาไปฝากเพื่อนแล้วที่สำคัญไม่มีเดลางสังหรณ์อะไรเลย
แล้วบ้านของผู้เสียชีวิตอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุอีกห้าร้อยเมตรนะครับ
กุศลนะฮะท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าครับนี่ฮะ
รถที่ตกลงไปในน้ำฮะ